อยู่ที่เรื่องของหอพักนะคะหอพักแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
หญิงสาวเขาตั้งคันได้เจ็ดเดือนแต่คลอดก่อนกำหนด
และคลอดในห้องน้ำด้วยนะคะแจ้งให้เจ้าของหอพักเข้าไปช่วยเหลือ
เจ้าของหอพักโทรแจ้งหมออีกทีโทรแจ้งกู้ภัยอีกที
มาช่วยกันตัดสายสดืออยู่ในห้องนั่นแหละนะคะจุดเกิดเหตุคือหอพักอุดมพรตำบลคลองสวนภูอำเภอ
พระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
หลังจากเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเหตุนะคะบอกว่ามีหญิงคลอดลูกก่อนกำหนด
กู้ภัยพร้อมแพทย์เวร
และรถกู้ชีพโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
เดินทางไปที่เกิดเหตุเลยค่ะ

ซึ่งห้องพักที่มีคนคลอดก่อนกำหนดอยู่ชั้นสอง
เข้าไปไปเจอนางสาวปาตีเมาะเจ๊นี้
อายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวปัตตานีค่ะ
กำลังอุ้มทารกวัยแรกเกิดเพศหญิง

เจ้าหน้าที่ก็รีบพุ่งเข้าไปช่วยเหลือ

ตรวจสอบร่างกายเบื้องต้นพบ

แล้วร่างกายเล็กมาก
เล็กกว่าเด็กแรกคลอดทั่วไป
ก็คือเจ็ดเดือนเท่านั้นเองอายุคันนะคะ
นายสุรสุขบำรุงไทยชัยชาญ
อายุสี่สิบเจ็ดปีเจ้าของหอพักเล่าว่า
ผู้หญิงคนนี้มาพักอาศัยอยู่กับแฟนนุ่มสองคน

แต่ช่วงนี้แฟนไปอบรมที่กรุงเทพห้าวัน

ตัวเองเห็นว่าท้องแก่แล้วก็แวะเวียนมาดูแลเป็นประจำ
เมื่อคืนที่ผ่านมามาสอบถามว่าทานข้าวหรือยัง
เธอก็บอกว่าทานแล้วแต่มีอาการปวดท้อง

เพราะตั้งคันได้เจ็ดเดือนอาจจะมีการปวดท้องขึ้นได้เนี่ยนะคะ

ผู้หญิงคนนี้โทรศัพท์มาบอกเจ้าของหอพัก
บอกว่าพี่หนูคลอดแล้วตอนนี้หนูอยู่ในห้องน้ำ
เข้ามาดูหน่อยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือหน่อยนะคะ

ก็คุยไปคุยมาก็เกี่ยวกับทางวงทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วผมก็ลงมาข้างล่างก็ก็ก็คือน้อง
ปกติอะครับแต่พอรุ่งเช้าก็โทรหาโทรศัพท์ผมเขาก็บอก น้องคลอดแล้วแล้วผมก็เลยขึ้นมาดูพอขึ้นมาดูเสร็จผมก็เลยโทรหาหากู้ภัยเลยครับเขาบ่นปวดท้องแต่เมื่อคืนนะฮะแต่ไม่คิดว่าน้องจะคลอดเพราะน้องเขาเพิ่งแค่เจ็ดเดือนเองครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่รีบนำตัวทั้งแม่แล้วก็ลูก
ไปตรวจรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะ
ซึ่งล่าสุดแพทย์และพยาบาลนำเด็กทารกเข้าตู้อบ
แล้วก็เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดเบื้องต้นก็ปลอดภัยแล้วนะคะทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ